ไปดูที่เรื่องรถโดยสารสาธารณะกันต่อแต่อันนี้เป็นความพินาศของการให้บริการค่ะ
คือเป็นรถโดยสารสาธารณะรถตู้สายกรุงเทพสุพรรณอ่างทองนะคะ
คนขับรถเนี่ยปกติถ้าขับรถต้องเป็นท่านี้ใช่ไหมคุณผู้ชม
แต่คนขับรถคนนี้ขับท่านี้ค่ะ
ขับมือนึงเล่นมือถือมือนึง
เล่นมือถือเพลิดเพลินมากแต่ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลังที่เขาเห็นเนี่ย

เขาต้องหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ
คนโพสต์เขาบอกว่าถ้าพี่มีธุระมากนอนบ้านดีกว่าไหม
ไม่ต้องออกมาทำงานค่ะอยู่บ้านเล่นโทรศัพท์ไปยาวเลยจ้ะ
นี่คือผู้โดยสารเขาทนไม่ได้เพราะเขาก็กลัวค่ะ
ถ่ายคลิปไว้เลยเนี่ยคนขับรถนะเล่นโทรศัพท์ใช้คำว่าตลอดเวลานะคะ
ก้มเงยเงยมองถนนแป๊บนึงเดี๋ยวก้มกดโทรศัพท์อีกแล้ว
หลายคนก็กลัวว่าโอ๊ยแบบนี้จะเกิดอุบัติเหตุไหมอะ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตหลายคนเข้ามาตำหนิกันเยอะมากค่ะ
บอกว่าใช้มือถือเล่นมือถือขับรถไปด้วยแบบนี้เนี่ย
คนตายมาเยอะแล้วนะ อุบัติเหตุร้ายแรงจากสาเหตุแบบนี้อืม
มันก็เกิดขึ้นมาเยอะแล้วนะล่าสุดเจ้าของคลิปก็เลยส่งเรื่องเนี้ย
ให้กรมการขนส่งทางบกไปตรวจสอบเลยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่นาฏเหมือนกัน รถเมย์ค่ะ อืม
รถเมย์ไม่ขับรถตามกฎจราจรเราก็ยังพอเห็นอยู่

ที่เห็นอยู่ไว้นั้นด้านหน้านะคะไม่ใช่ด้านหลัง

คือคันก็ไม่ใช่เล็กแล้วไม่พอมอเตอร์ไซค์ตามมาเพียบเลย
มันคือยังไงคะย้อนสอนแบบนี้เลยเป็นรถเมษายหนึ่งค่ะ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์นะเขาโพสต์คลิปนี้แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
ถนนเจริญกรุงรถเมย์เปิดเลนย้อนสอนมาสงสัยจะรีบทำเวลา
เป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ท่านอื่นมาก
ทีมข่าวเลยติดต่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เขาก็ขับรถเส้นทางนี้สัปดาห์ละครั้ง
ส่วนใหญ่ก็จะเจอมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนเยอะ
เราก็เคยเห็นกันนะมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนกันเป็นประจำอะค่ะ

ไม่ใช่คุณรีบคนเดียวคนอื่นเขาก็รีบ
ดูกันด้วยตรวจสอบกันด้วยนะรถคันไหนมาย้อนกันแบบนี้
กรมขนส่ง อย่าคิดว่าตัวเองเป็นรถเล็กนะคะ

ก็ไม่ควรจะย้อนค่ะมอเตอร์ไซค์ เอ้าเรื่องสุดท้ายค่ะ ครับ
มีผู้ชายคนนึงนำคลิปตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์เปิดไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟวาบ

ประหนึ่งว่าเวลาที่จะต้องไปทำธุระสำคัญหรือว่ามีภารกิจเร่งด่วนใช่ไหม
เพราะว่าไซเรนคือไฟฉุกเฉินในการขอทาง
ปรากฏว่าเอ๊ะแต่ทำไมพี่แกขี่สายไปสายมาเป็นงูเลื้อยแบบนี้

อืมตลอดแบนก็จอดไหมอะ

เออคือเสียงคนถ่ายคลิปคุณผู้ชมฟังเสียงเขาหน่อย

ดูคอก็รู้แล้วเขาก็เลยเขียนแคปชั่นเลยบอกว่า
ไม่ไหวบอกไหวและติดแฮชแท็ก
ไปให้สุดหยุดที่ป้อมที่นี่บางบัว

ยางไม่ดีหรือเปล่าล้อมีปัญหาเพลาไม่ดีอะไรหลวมหรือเปล่า
แต่หลายคนพูดตรงกันว่าอาจจะเหนื่อยก็ได้นะหรือว่าอาจจะง่วง
หรือว่าไม่สบายแล้วกินยาแก้แพ้แล้วง่วงหรือเพลียหรือเหนื่อยหรืออะไรยังไง
ก็ตอนนี้คือก็ยังไม่ได้มีคำยืนยันออกมาว่าตกลง
เมาเหนื่อยง่วงเพลียรถมีปัญหาหรือเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่
ก็อีกสักพักนึงคิดว่าอาจจะมีการชี้แจงออกมาก็ได้
แต่ก็เปิดไฟด้วยเนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยฮะ เปิดไซเรนไง
ก็อาจจะเป็นการเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินของตัวเขาหรือเปล่า
คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมคลิปหนึ่งคลิปเนี่ยเรายังไม่สามารถตัดสินได้ไง
ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
จำได้ไหมที่มีครั้งหนึ่งมีรถมอเตอร์ไซค
แล้วก็มีตำรวจคนหนึ่งเหมือนนอนแบบหงายหลังพับลง

ถูกต้อง ให้เขาชี้แจงแล้วกันนะครับเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินกัน